มีคนเขาถ่ายได้เป็นกล้องหน้ารถนะฮะ

คุณทัศนัยนี่คือเป็นเส้นที่ดิฉันมาทำงานทุกเช้า
ฉันจะฉีกซ้ายเข้ามาทำงานศรีนครินเลย

่งหน้าไปจะไปทางซีคอนอะไรฝั่งนู้น

มายังไงหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
แล้วดูท่านั่งกันเออไปขวาทีซ้ายทีเจ้าของ
คลิปก็ลุ้นว่าจะจบยังไงกับคนคนนี้ดีนะฮะ
ไหวไหมเขาว่าอย่างนั้นไปโดนตัวไหนมา

ตีขวาหลบแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวชนขึ้นมาจะจะยุ่งอะนะฮะ
แล้วแล้วดิฉันกลัวมากพอดูคลิปไปเรื่อยเนี่ย
คือเขาเกือบจะไปแบบเจาะตรงกลาง
เพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นทางซ้าย ให้ขึ้นอ้อมไปขึ้นสะพานขึ้นทางด่วน

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็ไปโพสต์แล้วก็แท็กไปที่เพจเฮียขับรถ
บอกว่ารถยนต์เขามีกล้องใช่ไหมขับมาบนถนนศรีนครินพัฒนาการ
ตามหลังรถจักรยานยนต์คันนี้ดูท่าแล้วไม่รู้เหมือนกันจะถึงที่หมายหรือเปล่า
เซไปเซมาจะชนรถอยู่แล้วจะชนฟุตบาทอยู่แล้วเฉียดไปเฉียดมา
เขาบอกว่าไม่ไหวควรจะพักก่อนดีไหมไม่รู้ง่วงหรือเมายังไม่ทราบ
หรือว่าเขาเจ็บเข่าคือทำไมข้างหนึ่งมันตั้งฉากขนาดนั้นอีกข้างหนึ่งมันก็โอ๊ย
ก็นั่นน่ะสิ แต่เขาก็ประคองดีนะไม่ได้ชนฟุตบาท
เสียงจากคนในรถที่ที่อยู่ในรถเขาถ่ายคลิปไว้ด้วยนะในมือถือเนี่ยนะฮะ
ก็เขาบอกว่าในมือที่เราเห็นเขาเห็นในมือของคนขับรถ
เหมือนจะถือขวดเหล้าอยู่ด้วย นะซึ่งถ้าถ้าเกิดดื่มมาจริงควรจะพักที่บ้าน
ควรจะขับหรือว่าใช้บริการรถสาธารณะดีกว่าไม่ควรออกจะไปขับขี่แบบนี้
เพราะว่านอกจากจะอันตรายต่อตัวท่านเองแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปเกิดอุบัติเหตุ
มันก็ไม่คุ้มกันเพื่อนร่วมทางเองก็เสียเวลาด้วย
นี่ต่อให้จะประคองรถดียังไงคือเราก็เห็นในคลิปเราไม่รู้หรอกว่า
หลังจากที่รถคันนี้ที่ติดกล้องเขาแยกจากกันไปแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ย
ทำให้เพื่อนร่วมทางเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
เป็นคุณคุณเจอรถแบบนี้อยู่ข้างคุณอยากขับ
หนีเลยครับเออกลัวมาชนกันนะ ค่ะ